เหตุการณ์ทางภาคใต้นั้นยังเกิดขึ้นรายวัน
คุณผู้ชมครับนะฮะก็ยังคงมีการสูญเสียกันอยู่

ถูกต้องนะฮะมีคนร้ายไปซุ่มยิงต่อชะดอที่ยะลาก็ทำให้เสียชีวิตหนึ่งนาย
แล้วก็ยังมีการวางระเบิดพร้อมด้วยสกัดกั้นเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปช่วยเหลือด้วยนะครับ
ตำรวจสพธานโตจังหวัดยาลาพร้อมทหารแล้วก็ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าไปตรวจสอบ
เหตุการณ์บนถนนในหมู่บ้านหมู่ที่สี่บ้านศรีท่าน้ำตำบลทานโตครับ
หลังเกิดเหตุคนร้ายใช้วุฒิสงครามลอบยิงดาบตำรวจพิมรุณรัฐพุทธศิริ
สังกัดหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สี่หนึ่ง เสียชีวิต
ขณะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์เพื่อเข้าเวรรักษาการที่จุดตรวจหน้าที่ว่าการอำเภอทานโต
จากนั้นคนร้ายอีกกลุ่มนำวัตถุต้องสงสัยไปวางเพื่อดักรอเพื่อทำร้ายเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปช่วยเหลือ
ทำการปิดล้อมพื้นที่ติดตามไล่ล่าคนร้ายที่ก่อเหตุอย่างกระชั้นชิด ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นลักษณะของภูเขาป่ามรก มีเส้นทาง
ร้อแปแล้วก็บ้านบัวทอง ในพื้นที่ของอำเภอธานโต คาดว่าคนร้ายจะมีไม่ต่ำกว่า หกถึงแปด คน ปฏิบัติการในครั้งนี้ใช้อาวุธอย่างครบมือ แล้วก็มีการวางแผนเป็นอย่างดีนะครับ มีการลอบวางวัตถุต้องสงสัยเพื่อหลอกล่อเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจสอบ จากนั้นก็ไปซุ่มโจมตี
เจ้าหน้าที่หลังก่อเหตุก็อาศัยความชำนาญในพื้นที่หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว